ของกอล์ฟนะครับก็มีการยืนยันว่าอันดับโลกของทางเอริยานั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ
การจัดอันดับโลกของนักกอล์ฟหญิงนะครับหลังจากจบรายการ
คำนวณแล้วว่าพักสุงยุนนะครับโปรชาเกาหลีใต้จะครองมือหนึ่งของโลกต่อไป
ด้วยคะแนนเฉลี่ย แปดจุดหนึ่งศูนย์ห้าหก คะแนนส่วนเอริยาจุธานุการนะครับ
ยังเป็นที่สองก็มี แปดจุดศูนย์สองเจ็ดเก้า คะแนนตามหลังอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด คะแนนนะครับ
เงื่อนไขก่อนก่อนการแข่งขันระบุนะครับว่าโปรเมจะกลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกได้
ก็ต่อเมื่อคว้าอันดับสองแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็พาร์คเนี่ยจบอันดับหกหรือว่าต่ำกว่านั้น
แต่รายการนี้โปรเมจบอันดับสองร่วมกับนักกอล์ฟอีกหกคน
ที่พาร์คนั้นจบอันดับ ยี่สิบหก ร่วมทำให้เอริยาต้องเฉลี่ยแต้มกับนักกอล์ฟคนอื่นๆ
ที่จบอันดับเดียวกันจึงยังคงรั้งอันดับสองของโลกต่อไปครับ
อีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยนะครับไปดูฟอร์มของน้องเทนนิสครับ
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจนักเทคอนโดเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
ในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงก็ยังเก่งไม่เลิกครับ
ล่าสุดไปคว้าแชมป์เวิลกังปรีที่เมืองแมนเชสเตอร์ของอังกฤษ

รอบชิงเอาชนะทางซิมแจยังนะครับ
จอมเตะสาวจากเกาหลีใต้ สิบเอ็ดต่อศูนย์ครับ
ก็ส่งผลให้พาณิพักษ์นั้นคว้าแชมป์รายการที่สี่ในปีนี้ได้สำเร็จ
เธอก็บอกนะครับว่ายังต้องรักษาเบอร์หนึ่งของโลกต่อไป
เพื่อก้าวไปลุยศึกโอลิมปิกเกมส์ในปี สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นให้ได้นะครับ
รับเงินรางวัลไปประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
ไปดูศรีสะเกดนักคอหลวงโปรโมชั่นครับ
แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับเมื่อวานครับ
ก็ไปออกงานครับ ออกงานสปอร์ตเอ็กซ์โปนะครับ

ก็มีโอกาสพูดคุยให้สัมภาษณ์นะครับ
ถึงชีวิตก่อนที่จะมาเป็นแชมป์โลกนะครับ
แล้วก็มีแฟนคลับไปรอขอถ่ายรูปขอลายเซ็นกันมากมาย
เสียหุยครับคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินัน

บอกว่าไฟล์ต่อไปอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา

ทั้งแมชล้างตากับฮวนฟรานซิสโกเอสตาด้านะครับ

รวมถึงชกในไทยหรือว่า

ถ้ามีความชัดเจนเนี่ยจะแจ้งให้แฟนมวยได้ทราบทันทีครับ